โชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย

รับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการ เศรษฐีป้ายแดง เศรษฐีป้าย แดง
ตรงนี้เนี่ยถือว่าเจ้าที่เจ้าทางดีมาก

แปลว่าเราต้องได้กิน หมี่กระเฉดเพราะว่าเขามีน้ำพริกเผาของเขาเนี่ย

ส่งต่อความอร่อยยาวนานจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกนับสิบปี
ซึ่งนอกจากเมนูหมี่กระเฉดที่ขึ้นชื่อของที่นี่แล้ว
ยังมีเมนูให้เลือกชิมอีกมากมายอย่างเช่นอส่วนกระทะร้อน
หมูสับต้มเกียมบ๊วยหอยจ๊อกโคตรปูลูกย้ายใหญ่
หรือจะเป็นขนมผักกาดที่หาทานได้ยากจุดสังเกตร้านก็ไม่ยากเลยล่ะครับ
ร้านจะอยู่ใต้สะพานข้ามทางรถไฟตลาดพลูนั่นเอง
และคนที่จะพาเราไปเปิดสูตรความอร่อยก็รออยู่ในครัวแล้ว
ไปพบกับคุณช่อเล้งเจ้าของร้านกันเลยครับ

เราอยากรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราใช้แบบวัตถุดิบอย่างอะอย่างเส้นเนี่ยเราใช้ประมาณวันละกิโลเส้น อย่างเส้น

เส้นเส้นหมี่กระเฉดนะคะสามสิบโลค่ะ

วัตถุดิบพวกกุ้งอะไรอย่างนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบโล
รายได้วันหนึ่งที่บอกว่าเป็นแสนจริงไหม

สมัยก่อนนะคะถึงแต่ว่าสมัยนี้ไม่ถึง
ก็คือมีแต่แต่แสนแต่หลักหมื่นเนี่ยแน่นอนแน่นอน
ร้านนี้เขาดังเรื่อง ตามชื่อร้านเลยค่ะผัดหมี่กระเฉด

สูตรต่างๆนะคะ เริ่มแรกเรามาจากคุณแม่
คุณแม่ทำโต๊ะจีนแล้วก็สั่งสอนเรามา

รอสองพี่น้องคู่นี้ทำหมี่กระเฉดรวมมิตร
เราขอพาคุณผู้ชมแวะไปหาของอร่อยกัน

เพราะที่นี่เนี่ยเขามีของดีขึ้นชื่อ

ที่ใครผ่านไปก็ต้องหาโอกาส
ไปลองลิ้มชิมรสกันให้ได้สักครั้งหนึ่ง
ว่าแต่ต้มเส้นที่ว่าเนี่ยครับ
หน้าตาและรสชาติจะเป็นยังไง
ให้พี่โอเจ้าของร้านโจ๊ก

อธิบายให้ฟังกันหน่อยดีกว่าครับ
ต้มเส้นจะเป็นวุ้นเส้นนะครับ
เครื่องที่อยู่ในต้มเส้นก็จะมีเลือดไก่กับตีนไก่ครับ
ลักษณะรสชาติก็จะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ

แล้วก็เป็นน้ำซุปตีนไก่ที่มีความข้น

แล้วเคล็ดลับความอร่อยของต้มเส้น
ที่ร้านพี่โอเนี่ยอยู่ที่อะไรล่ะครับ
เคล็ดลับของน้ำซุปร้านเรานะครับ

ก็ยังมีของอร่อยอยู่อีกถึงสองอย่างด้วยกัน

ให้พี่โอช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก๋วยจั๊บเราก็เป็นก๋วยจั๊บกระดูกหมูนะครับ

เราจะให้รสชาติอูมามิออกมาจากน้ำซุปกระดูก
โดยตรงทำให้แบบน้ำซุปออกมาหวาน

น้ำซุปไก่เราก็คือใช้โครงไก่ปริมาณมาก

โจ๊กเราก็เลยทำให้มีความหวาน

แต่ถ้าลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำเราจริงๆ

ราคา เจ็ดสิบแปดสิบ ก็มีครับ
เห็นขายกันเป็นหม้อใหญ่แบบนี้เนี่ย

ใช้วัตถุดิบเยอะขนาดไหนกันล่ะครับ
ถ้าช่วงช่วงพีคที่สุดของขาไก่ที่เราเคยใช้ก็

โครงไก่ก็ ร้อยยี่สิบ กิโล
แล้วร้านโจ๊กก๋วยจับต้มเส้นบัตรคิวนี้เนี่ย
เปิดขายมานานหรือยังล่ะครับ
ก็เริ่มขายตั้งแต่ สามสิบสอง ปีที่แล้ว

แต่เห็นใช้คำว่าบัตรคิวมาเป็นชื่อร้านแบบนี้
แสดงว่าต้องคิวเยอะมากแน่เลยใช่ไหมล่ะครับพี่โอ
เมื่อก่อน สองร้อย คิว รอนานเป็นเป็นชั่วโมงเลยครับ
นานสุดก็เกือบสองชั่วโมงก็มี
บางคนจับบัตรคิวไว้แล้วก็ไปเดินห้างกลับมาก็ค่อยได้ก็มีครับ

เคยโดนบ่นบ้างหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
บ่นเยอะเลยครับจนช่วงลูกค้าที่มาประจำจนแบบ
ถ้าถ้าเจอคิวเยอะก็อาจจะขับผ่านไปเลย

ได้ยินว่าพี่โอสืบทอดกิจการเป็นรุ่นที่๒

มาเริ่มขายโจ๊กก๋วยจับต้มเส้นนี้ได้ยังไงล่ะครับ
จนมาวันหนึ่งคิดถึงว่าเอออาหารประเภทเนี้ย

จากนั้นพ่อก็เลยไปรับสูตรมาจากยาย

ปรับปรุงให้มันเป็นสูตรเฉพาะตัวของของพ่อเอง

แล้วการมารับช่วงค้าขายต่อแบบนี้เนี่ยให้อะไรกับพี่โอบ้างล่ะครับ
การค้าขายเนี่ยมันทำให้เราเห็นเงินทุกวัน
ถ้าขายดีก็ได้กำไรเยอะถ้าขายไม่ดีก็กำไรลดลงหน่อย
แต่ถ้าเกิดเป็นภาพรวมนับมาเป็นหนึ่งเดือนที่เราได้มาเนี่ย
ผมมองว่ายังยังไปได้แล้วก็ทำให้เลี้ยงครอบครัวได้
งั้นให้พี่โอช่วยฝากข้อคิดถึงคนที่กำลังทำการค้าขายอยู่ไว้หน่อยดีกว่าครับ
หนึ่งเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองและลูกค้านะครับ
เช่นเราใช้วัตถุดิบที่ดีผลิตออกมาด้วยด้วยกระบวนการทุกอย่างที่ดี
สะอาดถูกหลักอนามัย ราคาเราก็จะไม่ตั้งเกินไปเรา
เราอยู่ได้ลูกค้าก็อยู่ได้
ใครอยากชิมของอร่อยประจำเมืองขอนแก่นก็แวะเวียนไปได้ที่ร้านโจ๊กก๋วยจับต้มเส้นบัตรคิว
อดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ทุนเท่าไหร่คะ วันแรกขายได้เท่าไหร่คะ สองพันบาท ขายได้พันกว่าบาท รถพุ่งเข้ามาเลยปึ้ง
มีคลิปให้ดูอยู่เลย เอาง่ายๆวันนั้นทุ่มหนึ่งปิดร้าน ปิดระบบ ไลน์ แมน ปิดแก๊สปิดทุกอย่างเพราะว่าไฟตรงเนี้ยกระเด็นหมดเลย เขาบอกว่าร้านนี้คนมาลองเมนูปลาทอดซอสมันปู เขาบอกว่าวันหนึ่งขายได้เยอะมาก ห้าสิบกว่าจาน ใช่ค่ะ ห้าสิบ up ห้าสิบ up อุ้ยอร่อยอะ เมื่อก่อนนี้มันไม่ได้แบบนี้นะ มันเป็นสองล็อก
ตรงนั้นเขามีคนขายอยู่แต่เขาก็เปลี่ยนหลายเจ้าอะ
คืออยู่ตรงนั้นไม่ ได้ก็ไม่เข้าใจนะ อ๋อ
เขาก็ขายกันไม่ได้อะ ลูกค้าอีกอะค่ะเขาเดินมาบอกว่า ค่ะ
อยู่ตรงนี้ไม่กลัวเหรอมีคนผูกคอตายนะ
เฮ้ย เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
เรายังอยู่กันที่ร้านช่อเล้งหมี่กระเฉด
ช่วงนี้ใครกำลังรอสูตรการทำ

เตรียมปากกามาจดกันไว้ให้ดี
เพราะตอนนี้ก็ได้เวลาที่สองพี่น้องเฮียป้องน้องจ๊ะ
จะบุกเข้าครัวไปทำเมนูนี้กันแล้วล่ะครับ

ถ้าโชว์อยู่แล้วที่เนี่ยทำยังไงก็อร่อย

น้ำซอสมันมีส่วนผสมของน้ำมันที่เราเคี่ยวอยู่แล้ว

ก็มีหมูหมักไก่หมักเบคอนปลาหมึกกรอบกุ้งปลาหมึกสดแล้วก็ไข่มังกร
ไข่มังกรคือไข่เค็มที่ใส่ในบะจ่างแต่เราตั้งชื่อว่าไข่มังกร อันนี้

เริ่มก่อนเดี๋ยวเราใส่น้ำซุปให้นิดนึงก่อน

อย่างเลยถูกไหม ได้ ใส่ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
กินเผ็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วไงต่อ

เนี่ยโดนอยู่เนี่ย

ก่อนจะกินต้องให้เฮียเขาชิมก่อนเออตรงตรง

คือเราพรสวรรค์มันอัดแน่น ด้านการทำอาหาร อร่อยจริง
ที่เด็ดที่ทำให้อาหารของร้านชอเล้งอร่อยทุกเมนูนั่นก็คือ
ซอสน้ำพริกเผาสูตรลับเฉพาะของทางร้าน
ขั้นตอนการทำจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
ส่วนผสมคร่าวๆนะคะก็จะมีพริกแห้ง

เทียมเจียวที่เราเจียวไว้แล้วนะคะ

น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะเราก็จะทอดพริกกัน
ระหว่างนี้นะคะเราก็ต้อง

เราไม่ต้องให้มันสุกหรือว่าในกระทะ
เพราะว่ามันจะมีน้ำมันเคลือบพริกอยู่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ข้างนอก
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาพวกกระเทียมเจียว
หอมเจียวแล้วก็พริกลงมาบด
หลังจากที่เราบดส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ

แล้วเดี๋ยวเราก็จะตักใส่ลงไปกวนในกระทะค่ะ

น้ำมันนะคะเป็นใช้เราใช้น้ำมันปาล์ม

เราก็ทยอยใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ

เราก็จะเคี่ยวแบบนี้นะคะ

คือเปิดที่รายการเราที่แรก

อีกหนึ่งเมนูก็คือวันนี้ที่จะเปิด

ใส่ถั่วงอกไปโอ้โห นี่นะผัดแป๊บเดียวเองเหรอ?
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเละ
อันนี้คือพักไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องใส่ในกระทะร้อน

การในนี่แล้วค่ะ เริ่มออกตัว
แป้งของเรานะคะเป็นแป้งสูตรพิเศษ
เป็นแป้งที่ขจัดโมเลกุลออก
คือมันจะไม่คืนตัวลูกค้าสามารถสั่งกลับบ้านได้

นึงค่ะใช่แล้วเราก็ปรุงรสลงไปในแป้งได้เลย
และราคาบอกเลยว่าจานนี้ดีบรา
ครับ บ้าบอ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
สิบบาท หอยตัวแน่นๆขนาดนี้ ได้เลยอะ
ส่วนหอยนังรมตัวใหญ่
เสิร์ฟบนกระทะร้อนซะน่ากินขนาดนี้
เอาเป็นว่าให้เฮียป้องและน้องจ๊ะพิสูจน์ความอร่อยกันเลยดีกว่าครับ

พาม เฮียคะตัวนี้เมนูหลากหลายมาก

อันนี้หมูสับเกี่ยมบ๊วยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้อส่วนกระทะร้อนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้ผัดขนมผักกาดค่ะแปดสิบบาท

พี่เฉาเล้งเป็นคนทำมา หนูกินฝีมือของพี่เขาเลยเอา บ้านใหม่เหรอ
ร่อย จะมีความเผ็ดน้อยกว่าของเฮียทำนิดหนึ่ง
เส้นเหนียวกำลังดีคือแบบกินแล้วมันมีหนึบๆมีความสู้ปาก

ไก่ก็ดีนะดีมาก ต่อไปเป็นอส่วน
อร่อยจริงเลยอะแป้งนุ่มลื่นแบบ
แล้วบวกไก่เนี่ยตัวหอยอะหอยคือสดมากทุกคน

แต่ที่นี่แป้งบางมากเนาะเน้นหอย แป้งน้อยมาก
แล้วแป้งเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยเพราะว่ามีการปรุงรสด้วย
ไอ้ขนมผักกาดเนี่ยตัวนี้คือขนมผักกาด

มันผสมกับอะไรบ้างนะเนี่ยอีขนมอีขนมผักกาดอะ

ใช่ประกาศปะไม่ใช่เหรอ

ไม่ใช่คนจีน เฮียให้ข้อมูลน้องเลย
ข้างนอกมันมีความแบบกรุบนิดนึง
อ๋อปลิ้มชอบ
ความเปรี้ยวนะฮะของบ๊วยกลมกล่อมกินกับข้าวได้กำลังดี
หอมแล้วผมว่ามันตัดความมันกับอาหารอย่างเมื่อกี้ประกอบอย่างเงี้ย
มันมันมันนะเราตัดความมันด้วยอันนี้จะดีครับปรีมาก
เดี๋ยวมีอีกเมหนึ่งเมนูพิเศษที่ตัวเฉาเล้งห่อเองทุกเส้นด้วย
แล้วลูกค้าก็สั่งทุกโต๊ะเหมือนกัน

หอยจ้อโคตรปู เออ

เพราะตัวนี้ที่ทำขึ้นมาก็คือพวกตุดจีนศาสตร์จีนนะคะ

บางที่เนี่ยเวลาเขาทำหอยจ้ออย่างเงี้ยเขาจะไอ้

แต่ที่เนี่ยแอบแบบเคี้ยวไปแล้วรู้เลยว่าแห้ว

บางที่อาจจะเป็นบางแก้วไหมคะ

ตัวแห้วจะราคาสูงกว่า ใช่ค่ะ แพงกว่า

ทำเอาคุณช่อเล้งยิ้มไม่หุบไปเลยนะครับ
แต่กว่าจะมาเห็นรอยยิ้มแบบนี้ได้เนี่ย
คุณชอเล้งเองก็เคยผ่านมรสุมชีวิตมาไม่น้อย
จากพนักงานบริษัทที่อาจจะไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของอาหารมากนัก
ชีวิตต้องพลิกผันเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่คุณแม่ป่วยหนัก
ถึงขั้นต้องผ่าตัดด่วนมีเวลาให้ทำใจอยู่เพียงสี่วัน
ซึ่งคุณชอเล้งเองก็ได้อยู่เคียงข้างจนถึงวินาทีสุดท้ายของลมหายใจ
เอาไว้ให้เป็นของดูต่างหน้านั่นก็คือสมุดจดสูตร
ที่เป็นเหมือนคัมภีร์ให้คุณชอเล้งได้พัฒนาฝีมือ
จนสามารถเปิดร้านใหม่ขึ้นมาได้
เถาอี อ่าแล้วก็พวกวัตถุดิบไอ้ร้านที่เราซื้ออะไรเงี้ยคุณแม่จดไว้ด้านหลังว่าพริกไทยต้องซื้อร้านนี้ กุ้งต้องร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมี จริงเหรอ แล้วสมุดเล่มนี้นี่มันมัน
ทำให้เราเขาเรียกอะไรมีต้นทุนมีความรู้พลิกชีวิตเราได้เลยไหมฮะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องมา

เราเริ่มมีความรู้มีโนฮาวแล้วปึ้ง
เปิดตอนแรกเปิดร้านไม่ใช่ที่นี่ ตรงนั้นก่อน เปิดร้านร้านเล็กๆตรงนั้นก่อนสิบเมนู
ตอนนั้นมีสองโต๊ะค่ะแล้วก็แชร์กับร้านอื่นตรงนั้น

เรียบร้อยเจ็กดึกหกเดือนแรกโดนด่า

ด้วยความที่เราอยากพัฒนาแล้วก็ไม่อาย
ก็บอกอะงั้นพรุ่งนี้เจกมาเจกแบบบอกเลย

จำได้ว่าเริ่มเข้าแรกเราก็พยายามแบบวันนี้เป็นเมนูนี้ถ่าย

แล้วก็เริ่มเป็นวงกว้างขึ้นมาค่ะ

จะถึงทีมงานเราแล้ว มีความว่า เคยนะ ไม่ใช่ มีความคุณหือ เขาได้โชค
เหมือนรู้รถพุ่งเข้ามาเลยปึ้งยังมีคลิปให้ดูอยู่เลย
จริงเห รอ อ่าเรามีคลิปให้ดูเรามีคลิป ให้ดู เดี๋ยวไปดูกัน
เอาง่ายๆวันนั้นทุ่มหนึ่งปิดร้าน
ปิดระบบไลน์แมนปิดแก๊ปปิดทุกอย่าง

เข้าในถังวัตถุดิบหมดเลย
แต่ไม่มีใครเป็น ไม่มีแล้วลูกค้าก็ไม่รู้ชิลมากหยิบเนี่ย

อร่อยจัด แต่ว่าเฮียมันไม่ได้แล้วนะมันต้องปิดแล้ว
จุดเปลี่ยนของร้านเลยอะคือเกิดจากอะไรคะ
ก็คือมีการประชุมของคุณหมอที่ศรีราชทั่วประเทศ

เขาทำงานอยู่ที่ศรีราชเขาบอกว่าอยากจะสั่งอาหารให้คุณหมอ
เขาก็เสิร์ฟเป็นผัดหมี่กระเฉดไปเขาก็สั่งไป

เออประมาณสองถึงสามร้อยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ก็มีเริ่มมี detail ยา
กล่องส่งที่บำรุงราษฎร์
สักแป๊บอีกวันเดียวศิริราช
ตึก ตึกนี้ตึกนี้ตึกเก่าตึกร้อยปี

เป็นอยู่ใน วงการ แพทย์ไปเลยอะ สมิติเวช ใช่ค่ะ

เราเลย ถามว่าพี่พี่สั่งไปทำอะไรบอกว่าแท้จริง
เขาบอกว่าเขาไปทานที่ศรีราชมาเขาอยากแบบกินอะไร แซ่บๆ บ้าง โอ้โ ห
และหลังจากนั้นพอเขาไม่ได้แค่อยู่ในแวดวงแพทย์หรือหมออย่างเดียว
เขา เข้าไปในแวดวงของทีวีด้วย เขา
รายการก็มาติดต่อเขามากมายไปหมดเลยดูดีได้ไปหมด
แต่เจอเศรษฐีป้าย แดงนี่เปิ๊บสุดแล้วรับรอง นะคะ

ใครที่มาฉอเล้งก็จะเห็นว่าร้านที่ใหญ่โต

ให้ข้อคิดกับคนที่กำลังดูที่เขาท้อ
เลยตอนเนี้ย บางคนอยากทำร้านแต่เจออุปสรรคขายไม่ดีขายไม่อะไรอย่างเงี้ย จ

อันดับสองก็ต้องมีความซื่อสัตย์ในพวกวัตถุดิบอะไรอย่าง
เราทำแล้วอย่าอย่าหยุดมันหยุดอย่าหยุดพัฒนาตัวเองเรา
มันก็จะต่อยอดแล้ววันหนึ่งมันน่าจะเป็นวันของคุณ
แล้ววันนี้ถ้าแม่ได้ได้ฟังพี่อยู่พี่อยากบอกอะไรแม่ไหม
อยากบอกคุณแม่ว่าจริงเราเสียดายตรงที่ว่า
คุณแม่ไม่เห็นความประสบความสำเร็จของเรา
แต่ว่าคุณแม่น่าจะรู้แบบเห็นแววเรา
เพราะว่าเป็นการสั่งสอนหรือให้
มรดกด้วยความนิสัยความอดทนของเราอะไรอย่างเงี้ย

ได้มานิดเดียว นิดเดียวไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนสี่ของคุณแม่

ก็เรียกว่าต้องใช้ทั้งความอดทนความพยายาม
และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาจริงเลยนะครับ
สำหรับคุณช่อเล้งแห่งร้านช่อเล้งหมี่กระเฉด
แต่ตอนนี้ช่วงริมทางสร้างเงินมาแล้วครับ
วันนี้น้องใบตองขอพาไปเปิดเคล็ดลับทำเงิน
กับอีกหนึ่งร้านที่มันพัฒนาค้นหาสิ่งใหม่

ร้านลับริมถนนซอยจินดาทวินถนนสี่พระยาเขตบางรัก
ร้านนี้เนี่ยเขามีเมนูลับนั่นก็คือปลาทอดซอสมันปู
ที่ใช้ปลาน้ำดอกไม้มาชุบแป้งทอด
พร้อมกับสูตรลับซอสมันปูที่สีสันเนี่ยน่าทานแบบนี้เลยล่ะครับ

เราบุกไปเจอกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
เขาบอกว่าร้านนี้คนมาลองเมนูปลาทอดซอสมันปู

ได้มายังไงเมนูนี้ใครเป็นคนคิดขึ้นมา
จุดเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นปูผัดผงกะหรี่
แล้วจะมีบางท่านที่ไม่อยากทานผงกะหรี่
เราก็เลยตัดผงกะหรี่ออกส่วนผสมก็เหมือนเดิม

มันปูใส่ลงไปคล้ายกับปูผัดผงกะหรี่แต่ไม่ใส่ผงกะหรี่

ก็ประมาณห้าสิบ up ห้าสิบ up ห้าสิบ
กว่าจานทำไมถึงขายดีขนาดนี้

และนี่ก็คือข้าวปลาทอดซอสมันปู
เมนูเด็ดหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ขั้นตอนการทำจะมีวัตถุดิบอะไรบ้างนั้น
ตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
ปลาทอดซอสมันปูวัตถุดิบหลักต้องเป็นปลาแน่นอน

เป็นปลาน้ำดอกไม้แล้วเราก็จะหั่นส่วนหางมา

ว่าเป็นส่วนที่นิ่มไม่เหนียวมากอะค่ะ

คือเวลาทอดเราต้องทอดนานไหมคะ

ห้านาที อ๋อเพราะปลามันก็ไม่ได้สุกยาก

แล้วก็วัตถุดิบในการทำซอสมันปูมีอะไรบ้างคะแม่

หนึ่งใบคน วัตถุดิบให้ เข้ากันก่อน นี่นะคะ

แล้วก็ลงเลย
ต้องให้มันฟูนิดนึงใช่ไหมแม่ ใช่ค่ะ

เราก็มาดูกันก็จะเป็นมันปูแล้ว

มาแล้วปลาทอด มา แล้วค่ะ นี่ค่ะ ปลาทอดมันปู

มันเหมือนเนื้อหมูเนื้อไก่เลยเนอะ

ปลาท่อซอสมันปูพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด

มีทั้งปลาทอดซอสมันปูเมื่อกี้ที่เราไปทำกันมานะคะ
แล้วก็ข้าวหมูอบนะคะ

ปลาน้ำดอกไม้ลวกจิ้ม
เริ่มเลยที่เมนูแรก
ปลาทอดซอสมันปู

กรอบนอกแล้วข้างในเป็นปลานุ่มอะ
แล้วซอสมันปูคือเขามีความเป็นแบบ

แบบกลมกล่อมหวานมันหอมเค็มรวมกัน
แล้วถ้าเกิดว่าใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือเปรี้ยวเผ็ด
ครบมาต่อที่จานที่สอง

คือข้าวหมูอบหมูนุ่มมากทุกคน
แล้วหมูอบเขาจะมีความแบบหอมพริกไทย
หอมแบบกลิ่นที่เขาแบบปรุงรสเข้าไปอะ
คือมันมีความเป็นหมูอบที่ฉ่ำ

จะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือจะทานเปล่าก็อร่อยเหมือนกันนะคะ
ส่วนนี้ปลาลวกจิ้ม
คือเนื้อมันดูแน่นแต่เนื้อมันนุ่มเนื้อมันนิ่มอะทุกคน

มันก็จะเป็นกลิ่นน้ำเต้าเจี้ยวผสมกับความแบบเค็มนิด
แต่ถ้าใครอยากได้ความแบบเข้มข้นแบบเผ็ดๆนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลย
ช่วงนี้กลับไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลย
อิ่มอร่อยกับร้านริมทางสร้างเงิน
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เราขอไปต่อกันอีกหนึ่งร้านอาหารตามสั่งสุดฮอต
แม่เห็นร้านเล็กแบบนี้เนี่ย
ก็ต้องขอบอกเลยว่ายอดขายไม่เล็กนะครับ
แถมมีเมนูให้เลือกชิมเยอะจนตาลายเลยทีเดียว
จะเป็นที่ร้านไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ
เศรษฐีป้ายแดงกับใบตองวันนี้มาตามหาร้านตามสั่งไฟลุกค่ะ
ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังย่านพุทธมนตร
เป็นแค่ร้านอาหารตามสั่งแต่ไม่ธรรมดา
เพราะว่าร้านนี้มีเป็นร้อยเมนูส่งต่อจากรุ่นแม่มาสู่รุ่นลูก
รายได้ย้ำเลยนะวันละเป็นหมื่น
อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของร้านนี้ตามไปข้างในเลยจ้า
ป้าต้อยตามสั่งพุทธมนตรสายหนึ่ง
ร้านตามสั่งราคาประหยัดแต่รสชาติเนี่ยระดับพัฒนาคารนะครับ
บรรยากาศริมถนนหลังคาสังกษีมีโต๊ะให้บริการ หกถึงแปด โต๊ะเท่านั้น
เมนูเด็ดก็คือกุ้งคั่วพริกเกลือต้มยำรวมมิตรหมึกผัดกระเทียม
ที่เห็นจานใหญ่แบบนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียงเจ็ดสิบบาทเท่านั้น
แต่ถ้าเป็นเมนูกับข้าวจานใหญ่แบบนี้ก็ร้อยสามสิบบาทเท่านั้นเองล่ะครับโอ้โห
ราคาประหยัดแบบนี้เป็นที่มาของร้านป้าต้อยตามสั่ง
ที่ทำให้คนแน่นและยอดขายปัง
เอาเป็นว่าตามน้องใบตองไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
เลย จ้า สวัสดีค่ะ เดินตามกลิ่นเดินจามเข้ามาเลยทำอะไรกันอยู่คะเนี่ยไปข้าว ส่งมา สวัสดีค่ะ ค่ะ
กะเพราทะเลค่ะ ค่ะ เจ็ดสิบ โอ้ จานนี้เท่าไหร่
บาทจ้ะกุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ อันนี้
อยากให้ทุกคนได้ทานไงคะคนมีตันเยอะก็จะทานได้เราไม่ต้องเอาแบ่งกันตรงร้านนี้
จะบอกว่ามันจานใหญ่ให้เยอะแล้วคุ้ม จุกๆจริงๆนะ ค่ะ ค่ะ
อย่างวัตถุดิบที่ใช้ในร้านเนี่ยก็จะมีต่างเหล่านี้

ก็เป็นสิบแผ่นนะคะแต่ต้องมาก่อนเที่ยงนะคะถึงจะได้ทานถ้าหลังเที่ยงจะไม่ได้ทาน
กุ้งทอดใช้วันหนึ่งเยอะแค่ไหน ใช้ประมาณห้าสิบโลต่อวันนะคะ
และแอบเห็นมุมนั้น กระเทียมเจียวเหรอแม่ ค่ะ
ใช่ค่ะกระเทียมเจียวค่ะ สองถึงสาม ใช้เยอะขนาดไหน
แปลว่าลูกค้าเยอะมาก มันมีสูตรเคล็ดลับในการทำซอสใช่ไหม

ร้านแม่ที่เป็นตัวที่จะเอาไว้แบบผสมทุกอย่าง

ซอสอันนั้นคือเป็นสูตรที่คิดเองเหรอคะแม่?

เพราะว่าลูกค้าเยอะจะมานั่งปรุงทีละกระทะต่อกระทะ
มันก็จะช้า เราก็ต้อง ปรุงขึ้นมาอย่างนี้ เข้าใจแล้ว
หนูอยากถามว่าไอ้ตัวซอสอะแม่
ในซอสที่แม่ปรุงไว้ใส่อะไรลงไปในนั้นบ้างคะ
ก็มีน้ำมันหอย มีซอส ปรุงรส แล้วก็มีน้ำตาลทรายพริก ไทย มัน หอยค่ะ อ๋อ

เอาอย่างนี้หนูบุกมาขนาดนี้แล้วอะหนูไม่มากินอย่างเดียว
หนูขอบุกเข้าไปในครัว วันนี้ขอสองเมนูเด็ดเป็นอะไรคะแม่
เป็นข้าวผัดสเปนค่ะ แล้วก็กุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ
เมนูเด็ดนะคะเดี๋ยวขอบุกไปเลยนะ
แหมขอบุกเข้าครัวเปิดเคล็ดลับการผัดถึงสองเมนูกันเลย
แต่จะมีวัตถุดิบและวิธีการผัดยังไงบ้างนั้นเราขออุบไว้ก่อน
เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ

ใช่ ไม่เป็นแบบไม่เป็นเลยอะ
เขาก็บอกไงว่าเออเค็มไปนะเผ็ดไปนะ
ไม่อร่อยนะ ไม่อร่อยนะอันนี้แรงนะ

คุณแม่มาโรงเรียนหน่อยถามมีอะไร

ลูกชายเขาดูดบุหรี่อะไรประมาณเนี้ย

เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง

รวยกันอีกครั้งวันนี้เราไปกันที่

หาได้ใช้หมดหนึ่งหน้าร้านเราเป็น
ทิศตะวันตกเฉียงใต้
นะฮะหลังเป็นตะวันออกเฉียงเหนือ

ในตำแหน่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือ

มันทำให้เงินเนี่ยรั่วไหล หรือลูกค้าเน
ลืมเราในบางครั้งบางคราวไปได้

เราไปเช่าเพียงแต่เรากระตุ้น

ให้กลายเป็นเบาอ่าได้

แล้วในกำแพงตัวนี้เนี่ยครับคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งเป็นตำแหน่งของธาตุดิน

ซึ่งมันทำร้ายธาตุดินคุณขายนะเนี่ยขอ
โทษทีเหนื่อยนะก็เหลือน้อย นะฮะตอนนี้อยากจะรวยขึ้น
สีแดงเปรียบเสมือนธาตุไฟเอาไฟไปเผาไม้ให้กลับมาส่งเสริมดิน
ก็จะส่งเสริมการเงินให้คุณเนี่ยมั่นคงขึ้นลูกค้าจะไหลมาตลอด
จุดที่สองก็คือจุดเจ้าแม่นางกวักเราต้องแก้ไข
เจ้าแม่นางกวักอยู่เหนือทางเข้าห้องน้ำ
ซึ่งมันมีผลกับอะไรบุคลากรของเรา
บุคลากรของเราจะเข้าเข้าออกออก
เจ้าแม่นางกวักนะครับ จะต้องย้ายไปจุดจุดที่ส่งเสริม

เพราะฉะนั้นคุณฝนจะต้องหา หาไม้มาตีปิด

และด้านหลังผมตรงนี้ทำให้เกิดความมั่นคงก็คือ
ใช้แผงอะไรก็ได้ที่ทำแล้วดูเกิดความมั่นคง

เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงก็ได้
ข้างหลังผมเนี่ยต้องไม่ใช้เป็นผ้าแบบนี้
มันจะขายดีได้ราคามีเงินเก็บนะครับ

ทั้งเสาทั้งต้นนี้ไม่ว่าข้างนอกข้างในเนี่ย
มันจะกระตุ้นลูกค้าเข้ามาอย่างเหลือเชื่อ
คนมองแต่ไกลเฮ้ยร้านขาหมูอันนี้มันอยู่ที่นี่
เราเคยกินอร่อยมาก่อน แล้วก็จะขายดี
ไม่รู้ สามสี่ เท่ายังสามารถทำได้เลย
ถ้าทำได้ตามนี้รับรองรู้เรื่อง

ได้เห็นวิธีการแก้ห่วงจุ้ยปรับพลัง
เสริมโชคลาภกันไปเป็นที่เรียบร้อย
เราก็ขอกลับไปที่ร้านต้อยตามสั่ง
ซึ่งวันนี้น้องใบตองจะพาคุณผู้ชมบุกครัว
เคล็ดลับสองเมนูเด็ดโดยฝีมือของเฮียปัง
ลูกชายของป้าต้อยเชฟประจำร้านนั่นเองล่ะครับ
ส่วนวัตถุดิบจะมีอะไรบ้างตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะทำกุ้งคั่วพริกเกลือเริ่มเลยค่ะ
เฮียไม่พูดพร่ำทำเพลงใส่น้ำมันแล้ว
ว้ายเฮียใส่อะไรคะไฟลุก ค่ะ
อันนี้อะไรอะเฮีย กระเทียมกับพริกกระเทียมค่ะ
จ้ะ ใบมะกรูด ค่ะ โอ้โหอันนี้คะ ใบ มะกรูดโอเค
อะปรุงรสค่ะ อันนี้คืออะไรเฮีย
น้ำซอสที่ร้าน ซอสเมื่อกี้เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมาก
ทุกคนต้องดูเร็วๆ ใส่อะไร เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องจะตายเอาไม่ให้
เดี๋ยวน้องจะตาย มันฉุนไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูแรก
อีกหนึ่งเมนูข้าวผัดสเปน
เบ ใส่ จ้าใส่น้ำมัน ก่อนค่ะ ข้าวผัด สเปนก็คือใส่ น้ำมัน
มีหอมใหญ่มะเขือเทศแล้วก็พริกหยวกจ้ะ
ไฟลุกอีกแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงกะหรี่
เมนูนี้ต้องใส่ผงกะหรี่เพราะว่า สีมันจะเป็นแบบเหลืองๆเนาะ จ้ะ จ้ะ
น้ำอ่านี่คือซอสสูตรเมื่อกี้ที่แม่ต้อยบอกไป
เดือดมากตอนนี้ ข้าว ลงไป แล้วก็ลง ข้าว
สังเกตว่าที่นี่คือใช้ไฟแรงตลอดเลยนะคะ
เสร็จแล้ว นี่คือกุ้งคั่วพริกเกลือ
และอันนี้ก็คือข้าวผัดสเปนนะคะ

เดี๋ยวเราไปรอชิมกันดีกว่าจ้า

จากนั้นก็ใส่เห็ดข่าตะไคร้มะกรูด

ผงปรุงรสพริกเผาตามด้วยน้ำปลาอีก

น้ำมะนาว พริก

โอ้โห ชามโตจุกแบบนี้

และอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านนั่นก็คือ

เริ่มจากการตั้งกระทะให้ร้อน

กระเทียมกระชายเม็ดพริกไทย
เติมด้วยซอสปรุงรสสูตรของทางร้าน

ตามด้วยน้ำซุปใบมะกรูดใบกะเพรา

แค่นี้เราก็จะได้เมนูสปาเกตตี้ผัดชาแล้วล่ะครับ
ต่อไปเราก็ให้น้องใบตองไปชิมรสชาติ
เมนูตามสั่งของร้านป้าต้อยตามสั่งพุทธมนตรสายหนึ่งกันเลยครับ
มาแล้วจ้าได้เวลาชิมแล้วค่ะ

เจ็ดสิบบาท ค่ะ เจ็ด สิบบาท ต้มยำ

สปาเกตตี้ผัดฉ่าทะเลค่ะเจ็ดสิบบาท

หนูขอเลยละกันนี่เมนูที่ทำให้หนูจามแปดตลบก็คือ

มันหอมอะแม่หืมรสจัดด้วย
เค็มเผ็ด เพราะว่ามีพริกเกลือ

แม่หนูอยากรู้ที่มาของข้าวผัดสเปนอะ

ก็เลยเออคิดว่าจานนี้มันน่าจะแปลกกว่าคนอื่นเขาอะไรประมาณเนี้ย

แล้วมันจะออก อ่ารสชาติจะเป็นไง
พอเราชิมมันก็โอเคแล้วเราก็ตั้งชื่อให้มันแปลก
ตอนนั้นมันน่าจะมีบอลโลกด้วยเปล่า อ๋อ

เราก็เลยไม่ ทำไง ครับเป็น เมนูที่คิดขึ้นมาเองทุกคน
มันจะมีกลิ่นผงกะหรี่แต่ว่าไม่ได้แรงนะทุกคน
มันจะแบบแค่รู้สึกมีกลิ่นหอมนิด

เปรี้ยว เค็ม หวานละมุนนวล

แต่ว่ารสจัดต้มยำน้ำข้นที่ถูกต้องคือแบบนี้
นี่สปาเกตตี้ผัดฉ่าเนาะแม่เนาะ

คือกล่องต้องใหญ่ขนาดไหนแม่ตอนนี้คือล้นกล่องแล้ว

มันจะมีกระชายใช่ไหมแม่ ความหอมของกระชาย ความเผ็ดร้อนของพริกไทย ใช่ค่ะ
เส้นสปาเกตตี้คือสุกกำลังดีมาก
ถ้าเกิดว่าสุกกว่านี้มันจะเละ
มาเมนูนี้เด็กทำได้แล้วไม่เผ็ด

มันจะรสแบบนุ่มๆนะ จะมีกลิ่นเหล้าจีนออกมาหน่อยๆ อ๋อ
ไม่เค็มโดด ไม่หวานโดด มันคือกลมกลมกล่อม
อิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดของร้านป้าต้อยตามสั่งพุทธมนตรสายหนึ่งกันแล้ว
ต่อไปเราเปิดเส้นทางชีวิตของป้าต้อยกว่าจะขายดีคนแน่นร้านแบบนี้
เริ่มต้นด้วยการเปิดร้านบะหมี่แต่ขายไม่ดี
เลยผันตัวมาเปิดร้านตามสั่ง
ทั้งที่ตัวเองทำกับข้าวไม่เก่ง
แล้วอะไรทำให้ร้านป้าต้อยโด่งดังจนมีวันนี้ได้ล่ะครับ
ก่อนหน้านี้หนูรู้มาว่าแม่ไม่ได้เป็นคนทำกับข้าวเป็นตั้งแต่แรก

แล้วเมื่อก่อนเนี้ยร้านก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วย

แม่อยู่ตรงไหนคะ สมัยก่อน อยู่

อ่าก็คือขายตามสั่งแต่ว่าทำอาหารตามสั่งก็ไม่เป็น

หรอแม่ไม่เป็นขนาดไหนคือ

จับกระทะก็ยังไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย

คือช่วงแรกๆที่เปิด หก เดือนแรกก็คือ
พยายามปรับปรุงมาเรื่อยใช่ไหม
ตามสั่งบางเมนูคือโทรไปถามเพื่อน

เข้าใจว่าต้มยำมันจะต้องเป็นน้ำ
เราก็ไปทำเป็นน้ำแบบให้มันขลุกขลิก

เขาก็บอกว่าไม่ใช่ป้ามันแห้งๆ
เราก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ

เพื่อนเขาก็บอกอ๋อทุกอย่างเขาต้องไปผัด

เอาไปทำเหมือนแบบเป็นน้ำต้มยำ
แล้วขึ้นไปให้ลูกค้าลูกค้าบอกว่าไม่ใช่
เขาก็บอกไงว่าเออเค็มไปนะเผ็ดไปนะ

อร่อยนะ ไม่อร่อยนะอันนี้แรงนะ

เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีขึ้นนะคะ

ที่อยู่ดีๆทำให้ร้านเป็นที่รู้จักมากขึ้น

ข้าวผัดอเมริกันมันก็มีที่มาของมันอยู่แล้วใช่ไหม

จนถึงขั้นว่ามีคนทำข่าวไปออก

ก็เลยกลายมาเป็นเหมือนเมนูแบบประจำร้าน
จากยอดขายที่ขายได้วันละหลักพัน

ยับขึ้นมาเลยหลังจากที่มีคนเอาไปออกข่าว

มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงหลักหมื่นนะคะ

เราต้องหาเงินส่งเสียลูกเรียน
แล้วก็เลยมีลูกชายของคุณแม่มาช่วยสานต่อกิจการมาช่วยดูแลร้าน
ตอนนั้นเฮียปังอายุเท่าไหร่แม่?

ขนาดที่แบบแม่เคยเสียต่ำตาไหม
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ลูกชายเขาดูดบุหรี่อะไรประมาณเนี้ย อ่าใช่ เดินเข้า ประตูโรงเรียนแม่ก็เดินร้องไห้ไปก่อน ก็คือเด็กผู้ชาย ไง ต่อ

เออ ไอ้เทิดไอ้เทิดคนนี้ใครวะบอกแม่กูบอก
แม่มึงบ้าเลยมึงโคตรห้าวดูแม่มึงร้อง

แม่เล่าวีรกรรมของลูกชายแล้ว
เดี๋ยวเชิญเฮียปังมาคุยด้วยดีกว่านะคะ

เฮียปังเสร็จยังมาคุยด้วยหน่อย

แต่ว่าเห็นแม่ร้องไห้แล้วรู้สึกไง?

แม่ต้องทำงานเลี้ยงดูเราสี่คน

เฮียตัดสินใจว่าจะไม่เรียนต่อเหรอ?
ครับเดี๋ยวแม่เหนื่อยครับก็เลยให้น้องเรียนดีกว่า
หรอ คุณแม่ตอนที่เฮียตัดสินใจว่า
ไม่เอาไม่เรียนต่อแล้วให้น้องแม่จำตอนนั้นได้ไหม?
ค่ะเราก็บอกว่าเธอต้องเรียนนะ

ไหว อะทีนี้พอเฮียตัดสินใจไม่ไม่เรียนต่อแล้ว

แปลว่าเฮียชอบทำอาหารไหมหรือว่าไม่ฉันก็ทำไป เออก็เลยกลายเป็นว่าร้านเราเนี่ยมีเมนูเยอะมากขึ้น เรื่อยๆ อ่า ไฟบังคับทำไม่ทันนะครับ ครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำเยอะนะ บังคับลูกค้ากิน
ฝีมือและความขยันของแม่ต้อย

ก็เลยทำให้ป้าต้อยตามสั่งพุทธมนตรสายหนึ่ง
กลายเป็นร้านชื่อดังย่านนี้
ที่ใครหลายหลายคนต้องแวะมาชิมแต่กว่าจะโด่งดังได้ขนาดนี้นะครับ
ที่ดินแห่งนี้ก็เคยทำมาค้าขายไม่ขึ้นใครมาเปิดอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ
เพราะชาวบ้านต่างทักว่าเคยมีคนมาผูกคอตายที่นี่
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ เมื่อก่อนนี้มันไม่ได้แบบนี้นะ
มันเป็นสองล็อกตรงนั้นเขามีคนขายอยู่แต่เขาก็เปลี่ยนหลายเจ้าอะ
คืออยู่ตรงนั้นไม่ ได้ก็ไม่เข้าใจนะเขาก็ ขายกันไม่ได้อะ อ๋อ เออ ค่ะ
ลูกค้าอีกอะค่ะเขาเดินมาบอกว่าอยู่ตรงนี้ไม่กลัวเหรอหรอ

เฮ้ย ตรงไหนแม่ จริง ๆด้านหลังนั่นเลย
จริงเหรอ หนูไม่กล้ามองเลยเนี่ยแม่ชี้อะใช่ค่ะ
แล้วแม่มีวิธีการแก้หรืออะไรไหมอะ เราเรียกเขาว่าอาแปะอะค่ะ

ใช่ค่ะเขาก็เอาแปะลงสีมาให้แล้วเขาก็บอกว่าแปะลงสีนะ
ต้องไหว้ด้วยน้ำชานะ แล้วก็มีพวงมาลัย อ๋อเหรอ
แล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรอย่างที่เขาบอกว่าแบบ ไม่มีค่ะ
แล้วก็อยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ เอาถามแม่แม่อีกนิดนึง ใช่
ลูกชายแม่เก่งไหมเก่งค่ะภูมิใจทุกอย่างค่ะ
เพราะเวลาเวลาเขาจะทำอะไรแล้วแต่นะ
พอแม่พูดปุ๊บเขาก็มองหน้าแต่เขาก็ไม่ดื้อเขาก็
ไม่ทำ โอ้ไม่ห่วงจะห่วงทำไม ห่วงอะไรเขา

ใช่ ทำได้ทุกอย่าง เอา งั้นถามเฮียเฮีย
มีอะไรอยากบอกแม่ไหม ขอบคุณแม่นะครับ

เป็นคู่ที่แบบ น่ารัก ชอบ โห รูปหล่อทำไม่ถนัดอะ
อันนี้แหละชอบมาก สุดท้ายเลยแม่ อะไร มันไม่ถนัดอะ

๙ตัวถี่๑๕๐แองก์มาแล้วหรือเปล่า
ขอบคุณหมด อ่าได้ทุกอย่าง ค่ะ ค่ะค่ะ ติชมได้นะคะ ค่ะวันนี้ขอบคุณ มากๆเลยขอบคุณเฮีย ขอบคุณแม่นะ คะ ขอบคุณค่ะ เขอบคุณค่ะ มนูนี้น่าจะใช้เวลาประมาณนาทีเดียวอะไม่ถึงด้วย กุ้งคั่วพริกขายแพงเก้าตัวสี่ร้อยห้า
สิบแอมป์มาแล้วรูปหล่อ แล้วมันตัวเล็กกว่าที่ร้านนะแล้วเมื่อกี้คือจาน
ร้อยสามสิบเออทำไมเราไม่ขายสี่ร้อยอะ
แค่นี้เขายังบ่นผมเป็นขนมกันเลย